คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ
ก็ถือว่าใจสลายจริงนะคะสำหรับอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะ
ตลกชื่อดังของเราค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้รับข่าวร้ายค่ะ
คุณแม่ค่ะติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ขณะที่คุณพ่อนะคะซึ่งอายุมากแล้วนะคะก็รักษาตัวอยู่ห้อง ไอ ซี ยู คุณผู้ชม
ข่าวนี้ทำให้ลูกหลานในวงการตลกนะคะรวมไปถึงศิลปินดาราที่รักอาเป็ดเนี่ยค่ะ

อย่างพี่ตั๊กสิริพรค่ะได้โพสต์ภาพนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
ก็คือแจ้งข่าวเศร้าว่าคุณแม่วิจิตรนะคะคุณแม่ของอาเป็ดเชิญยิ้ม
วัย แปดสิบเก้า ปีท่านนี้นะคะภาพที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดค่ะขณะที่คุณพ่อของอาเป็ดนะคะ
อายุ เก้าสิบสี่ ปีนะคะก็ติดเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ
และตอนนี้ก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ห้องไอซียูค่ะ
ซึ่งทั้งคุณแม่คุณพ่อติดเชื้อมาจากแม่บ้านนั่นเองค่ะ
ขณะที่คุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะก็ออกมาโพสต์ข้อความแสงความเสียใจ
เพราะว่าสามีของคุณชมพู่เนี่ยเป็นหลานชายของอาเป็ดด้วยนะคะ
ก็ผูกพันกับคุณแม่วิจิตรเช่นเดียวกันนะคะ
ความสูญเสียครั้งนี้นะคะสร้างความโศกเศร้าให้กับทุกคนในครอบครัวอย่างมากจริงค่ะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะมีโอกาสได้โทรศัพท์สอบถามอาเป็ดนะคะ

คือก่อนหน้านี้ได้คุยกับลูกชายของอาเป็ดพี่ปุ้มบอกว่า
อาเป็ดเสียใจมากจริงคุณผู้ชมคือไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะ คือตอนที่คุยโทรศัพท์เนี่ยอาเป็ดเล่าไปนะคะร้องไห้ไปค่ะ
บอกว่าช็อกมากจริงๆค่ะ มันยิ่งกว่าใจสลายอีกนะคะคุณผู้ชม คือตัวคุณแม่น่ะมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานความดัน ติดเชื้อตอนแรกๆก็ยังพูดคุยปกติดีอยู่นะคะวิดีโอคอลถามถ่ายว่ากินยาหรือยังอะไรเป็นยังไงบ้างค่ะ
แต่พอผ่านมาไม่กี่วันค่ะอาการกลับสุดลงจนต้องเข้าห้องไอซียู
เพราะว่าเชื้อลงปอดทั้งสองข้างค่ะ
และนอกจากจะเสียคุณแม่ไปเพราะโควิดแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็อยู่ในห้องไอซียู
แล้วก็เชื้อลงปอดด้วยนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจกันค่ะ

พรุ่งนี้นะคะ ครอบครัวจะจัดพิธีฌาปนกิจคุณแม่วิจิตรโพวิจิตรค่ะ ที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ วรมหาวิหารเวลา สิบโมงเช้านั่นเองค่ะ แล้วก็จะจัดพิธีสวดอภิธรรมอัฐินะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันพรุ่ง
ไปจนถึงวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมค่ะ
ก็ใครที่อาจไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องไปนะคะ
เพราะว่าเขาจำกัดคนแค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอส่งกำลังใจให้ด้วย
แล้วก็ร่วมแสงความเสียใจกับครอบครัวอาเป็ดด้วยนะคะ

เพราะว่าคือถ้าเป็นครอบครัวใครอะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับสถานการณ์แบบนี้เนาะ

แล้วก็มีแม่บ้านดูแลไม่ได้ออกไปไหนเลย
คือด้วยความที่แม่บ้านแบบสนิทข้างบ้านไปพูดคุย
แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วแบบคนที่เราเห็นอยู่กันทุกวันนะคะ

บอกไงพี่แจ๊คว่าจริงคนในบ้านนี่แหละ
ที่อาจจะนำพาหาเข้ามาสู่คนในบ้านด้วยกันเอง